หลายคนก็ลุ้นกันเหลือเกินว่าเอ๊ะมันยังไง
ไม่ต้องสงสัยคู่นี้อย่างที่เห็นภาพกันอยู่นี่แหละจ้า

เกิ้ลใหม่ล่าสุดของอดีตหวานใจ

มกราคมนี้ช่วยแชร์ช่วยเชียร์กันด้วยนะคะ
แต่กองเชียร์ก็ดูเหมือนว่า
ฝันจะสลายกลางอากาศกันเหมือนกันนะครับ

ไม่ว่าสถานะเราจะเป็นอะไรกัน

แล้วก็ชูสองนิ้วไปแท็กไปหาฝ่ายชายด้วยนะคะ ค่ะ

ด้วยข้อความที่สุภาพมากบอกว่าขอบคุณนะคะ

ชาวโซเชียลแบบรัวเลยนะคะ

กลับมาใช้สถานะคำว่าแฟนกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ

เขาก็เชียร์ที่อยากจะให้คู่นี้กลับมา
ซึ่งเหตุผลการเลิกรากันอันนี้

สถานะลงมาแล้วแต่ว่าความสัมพันธ์ความรู้สึกดี
ที่เขามีต่อกันมันยังคงอยู่

ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยยังคงดีต่อกันเสมอมา
ดิฉันเชื่อว่าในอนาคตก็จะพัฒนา

ซึ่งคุณแจ๊คเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ในรายการบันเทิงไทยรัฐของเรานี่แหละนะคะ

แต่ผมยังรักและเป็นห่วงน้องจ๊ะอยู่เสมอ

ว่าน้องจ๊ะเนี่ยก็ยังรัก

เช่นเดียวกันค่ะ เห็นได้จากการโพสต์วันนี้
แล้วก็การตอบโต้กันไปมานะครับคุณผู้ชม